เดี๋ยวนี้เนี่ยการจัดกิจกรรมย้อนยุคเนี่ย
มันก็เป็นการทำให้เราได้เห็นรากเง่าของวัฒนธรรม
ในแต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัดด้วย
ส่วนใหญ่งานวัดเดี๋ยวนี้เขาจะต้องมีกิมมิกงาน
ก็คือต้องแต่งชุดไทยย้อนยุคไปเที่ยวงานวัด
เดี๋ยวพาใส่ชุดไทยไปตามหาอเจ้ากันค่ะ
นี่ที่บริเวณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ราชวรวิหารหรือว่าวัดพระปรางนะคะ

อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

ใช่ค่ะคุณศรัทธาคชพลายุกนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเนี่ย
เป็นประธานเปิดงานวัฒนธรรม
นำวิถีถิ่นวิถีไทยย้อนรอยงานวัด

โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ
กำหนดจัดขึ้นทุกวันศุกร์เสาร์ทุกสิ้นเดือน
ภายใต้โครงการเที่ยวงานวัด ห้าสิบห้า เมืองรองบ้านเราค่ะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน

แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรมด้วย

นอกจากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวแต่งกายย้อนยุค

ยังมีการจัดตลาดนัดโบราณของชาวบ้านในชุมชนวัดพระปราง

มีทั้งของกินของใช้ของพื้นเมืองผืดผักผลไม้

และก็มีสิ่งที่เด็กชื่นชอบด้วย
นั่นก็คือชิงช้าสวรรค์กับม้าหมุน

แล้วก็ยังมีการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมต่างมากมายนะคะ
อันนี้คือขนมถังแตกแต่ตอนนี้ดิฉันถังแตก

เย็นเดี๋ยวสิ้นเดือนแล้วเป็นทุกคน อืม

ใช่แต่ละอย่างน่ากินน่าทานทั้งนั้นนะ
คือแต่ละจังหวัดเขาก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ด้วยการจัดงานให้มันแบบย้อนยุคหน่อย

ไปหาทานอะไรอร่อยไปชมแบบ
วิถีชีวิตวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นนั่นเอง